ไปดูมหากรรมการแข่งขันนกเขาชาวาเสียงอาเซียน

แล้วก็รวมถึงประเทศไทยเข้าร่วมกันเยอะเลย

แล้วก็มีนกจากทั้งต่างประเทศ

แล้วก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดนะคุณ

แต่ก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ในพื้นที่ของจังหวัดยาลานะครับ
โดยประชาชนที่นิยมชื่นชอบการแข่งขันนกเขาชาวา
ก็พากันฮิ้วกรงนกเข้าร่วมการแข่งขันนกเขาชาวาเสียงอาเซียน
ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ที่สวนขวัญเมืองเทศบาลนครยาลา
ซึ่งเทศบาลนครยาลาร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดขึ้น
ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ
ปีนี้มีนกเขาร่วมแข่งขันกันกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นก
จากทุกภาคของประเทศไทยแล้วก็จากต่างประเทศด้วย
แบ่งเป็นนกต่างประเทศจำนวน สามสิบสี่ นก
มาเลเซีย๑นกสิงคโปร์สี่นกอินโดนีเซีย๑นก
แล้วก็ซาอุดีอาราเบียอีกหนึ่งนกนะครับ
ที่ชนะเลิศการแข่งขันแต่ละประเภทก็จะได้รับถ้วยเกียรติยศแชมป์อาเซียนด้วย
โดยมีนกที่มีราคาแพงที่สุดด้วยนะคุณ

ก็คือนกที่ชื่อว่าซุปเปอร์แมน
ราคาเขาสองล้านกว่าบาท
ของคุณอาดือนาเจ๊อารงจากอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา
ซึ่งเป็นแชมป์เสียงใหญ่ในทุกสนามของประเทศไทย
เรื่องของเสียงเขามีการแข่งขันกันใช่ไหมฮะ
ก็จะมีเป็นดาวรุ่งเสียงเล็กอันนี้ประเภทนะ
แล้วก็แชมป์เสียงใหญ่แชมป์เสียงกลางแล้วก็แชมป์เสียงเล็ก

อกจากนี้ยังมีนกคู่แข่งสำคัญ
นกชื่อเปปซี่ทองของนายอาหามะอาแยนะครับ

ที่เจ้าของมั่นใจว่าจะสามารถคว้าแชมป์สนามนี้ได้

โดยนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยาลาบอกว่า
การแข่งขันนกเขาชาวาเสียงอาเซียนปีนี้คึกคักนะครับ
มีนกราคาสูงที่สุดเข้าแข่งขันอยู่ที่ ห้า ล้านบาท

แล้วก็หลังจากแข่งขันเสร็จสิ้นจะมีการซื้อขายกันเลยคุณ
เฉพาะชาวมาเลเซียรองลงมาสิงคโปร์และอินโดนีเซีย
ซึ่งมีความสนใจนกเขาของประเทศไทยมาก
ปีนี้คาดว่าเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาทแน่นอนนะครับ
ซึ่งตามประวัติแล้วก็ว่านกเขาชาวามาอยู่บ้านเราได้ยังไง

คือหนึ่งเป็นนกเขาที่พบมากในชาวาอินโดนีเซียเลยขึ้นชื่อว่านกเขาชาวา
สองด้วยเสียงเขามีความภัยร้อดังกล้องกังวานคล้ายกับปีชาวา

และสามการเลี้ยงในไทยเริ่มเข้ามาเลี้ยงโดยชาวชาวา
เลยมองว่าเป็นชื่อของนกเขาชาวาแล้วก็เริ่มเข้ามาเลี้ยงตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ส่วนประเภทการแข่งขันเขาบอกแบบนี้คุณ
ถ้านกเสียงใหญ่คือนกเสียงที่ดีที่สุด
และมีราคาแพงที่สุดแพงกว่านกเสียงกลาง
นกเสียงกลางก็จะมีราคาแพงกว่านกเสียงเล็ก
นกที่ขันจังหวะช้าจะมีราคาแพงกว่านกที่ขันจังหวะเร็วและขันจังหวะธรรมดา
นกที่ขันเสียงท้ายกล้องดัง แพงกว่านะฮะแพงกว่านกที่ขันเสียงท้ายก้องน้อยนะฮะ
ขันท้ายยาวก็มีราคาแพงกว่าเสียงหน้ายาวก็มีราคาแพงกว่า
นกที่ขันห้าจังหวะนิยมมากกว่าสี่จังหวะแล้วก็สามจังหวะ
นี่ในวิธี การในการฟังเสียงนกเขาชวาบางคนบอกโอ้ยเขามาแขวนกันเยอะแบบนี้จะฟังได้ถูกได้ยังไง ค่ะ
เขามีเสียงกล้องกังวานดังไกลกว่าคนอื่น
ของเขาแต่ก็เลี้ยงเป็นจริงเป็นจังเป็นที่นิยมกันมาก
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่บอกว่าเรียกลักษณะลักษณะนามของนกเขาชวาว่าเท่านั้นนกเท่านี้นกคือนักเลงเขาชวาเนี่ยนะคะ
เขาจะไม่เรียกลักษณะนามของนกเขาชาวาว่าเป็นตัว
เพราะว่าเขาเป็นความเชื่อของคนโบราณ

ก็เลยจะเรียกลักษณะน้ำว่าเป็นนกนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นข้อมูลความรู้ดีนำมาฝากคุณผู้ชมด้วย
แล้วก็ได้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นในไทยเราด้วย